ของวันนี้เราจะเตะกับเวียดนามเป็นเกมแรกในรอบรองชนะเลิศของอาเซียนคลับ
หรือว่าประตูทีมเยือนแต่ว่าเป็นสองเกมที่ก็ต้องเล่นแบบ
ระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะเกมแรกซึ่งก็เชื่อกันว่าเวียดนาม
เองก็ต้องมารับทีมไทยแล้วก็อาศัยจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็น
รุกที่เขาทำได้ดีมาตลอดในช่วงหลังนะครับส่วนมาโน
กิ้งก็ให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันก็บอกว่าแน่นอนสถิติที่
พาคังซอร์คุมเวียดนามไม่เคยแพ้ทีมไทยเนี่ยมันก็เป็นอะไร
ที่ทำลายได้ยากในช่วงที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่
สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ มีการจัดการแถลงข่าวครับซึ่ง
มาโนโพลกิ้งก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเป็นเกมที่ยิ่ง
ใหญ่ของภูมิภาคนี้นะครับเพราะว่าเวียดนามเป็นแชมป์เก่า
ส่วนไทยก็เป็นแชมป์มากสุดห้าสมัยเชื่อมั่นในคุณภาพ
นักเตะทั้งทีมก็ทำให้จัดตัวลำบากแน่นอนนะครับแต่อีก
มุมมองก็มองว่าไทยเนี่ยมีผู้เล่นที่หลากหลายให้ได้ใช้กัน
มาโน่พูดถึงเวียดนามบอกว่าเป็นผู้เล่นที่ดีทั้งชุดนะครับมี
เกมรับแน่นยังไม่เสียประตูแต่ไทยเองเนี่ยก็ยิงได้ทุกเกม
เช่นเดียวกันแน่นอนว่ายังคงสไตล์บุกเหมือนเดิมทางเวียดนาม
ก็จะเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกได้ดีเหมือนกันมีผู้เล่น
สามารถรับมือได้แน่นอนจะเป็นเกมที่สนุกอยู่แล้วครับ
ส่วนสถิติที่ไทยไม่เคยเอาชนะเวียดนามภายใต้การคุมทีมของ
ฮังซอมาโน่บอกว่าในชีวิตทุกอย่างย่อมมีครั้งแรก
เสมอนะครับและทุกคนก็พร้อมจะสู้เพื่อเก็บชัยชนะครั้งแรกให้
ได้ส่วนแชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินผู้รักษาประตูทีมชาติไทยก็
มองว่าสถิติที่ไม่ดีกับเวียดนามนั้นแต่ละเกมก็ไม่เหมือน
กันเชื่อว่าเกมนี้จะสนุกและก็จะทำให้เต็มที่การ
เจอกับเวียดนามในรอบนี้หรือว่ารอบชิงมันก็ไม่ต่าง

ก็มีคุณภาพหมดทั้งทั้งสี่ทีมนะครับ ก็คิดว่า เอ่อรอบรองกับรอบชิงเนี่ยก็ไม่ไม่ต่างกัน นะครับ
ซึ่งโดยพวกเราแล้วเนี่ยก็ก็มุ่งมั่นกันอยู่แล้วนะครับที่จะหวังถึงแชมป์นะครับ
แล้วก็ จะเอา ชัยชนะไปฝากแฟนบอลไทยให้ได้ครับ ไม่ว่าจะเจอทีมไหนครับ
พาร์คฮังซอครับก็บอกเหมือนกันว่าทีมไทยถือว่าเป็นตัวเต็งในการลุ้นแชมป์เสมอเป็นทีมที่แข็งแกร่งและก็มีคุณภาพสูงแต่มองว่าไม่ได้แกร่งกว่าเวียดนามในตอนนี้เท่าไหร่จะพยายามทำให้ดีที่สุดและมั่นใจว่าเวียดนามนั้นจะสามารถเอาชนะทีมไทยได้
สถิติของพังซอนะครับคุมทีมชาติเวียดนามพบกับทีมจากอาเซียน
เกมนะครับชนะยี่สิบแปดเสมอเจ็ด แล้วก็เนี่ยครับผลงานไม่เคยแพ้นะครับ
นี่คือเรื่องจริงนะครับเขาไม่เคยคุมทีมแพ้ทีมจากอาเซียนเลยครับ
วันนี้เป็นเกมสำคัญมากมากนะครับ ส่วนเกมในรอบรองชนะเลิศ
ไอ้คู่ที่เตะไปก่อนเนี่ยนะครับเมื่อวาน อินโดนีเซียเจอกับสิงคโปร์นะครับ